คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมฟังข่าวต่อไปนี้คือ
มันมันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมาก
เรื่องจริงมันยิ่งกว่าหนังชีวิตอีกนะคะลูกชายพิการคนหนึ่งยอมอดเพื่อให้แม่อิ่ม
คำสุดท้ายที่ได้พูดกับแม่ก็คือผมกินแค่สามคำผมอิ่มแล้วแม่กินเถอะเดี๋ยวแม่ไม่อิ่ม
สุดท้ายค่ะเขาเป็นลมหมดแรงแล้วจมน้ำเสียชีวิตในบ้าน
คือหัวทิ้มถังในห้องน้ำอะ คุณแม่คือคือสองแม่ลูกอยู่แบบอนาถามากนะคะ นี่คือคุณแม่นะฮะ
แม่ก็ชะลาลูกก็พิการคืออยู่ได้ด้วยเบี้ยเลี้ยงคนชะลาและเบี้เลี้ยงคนพิการ
เดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง
สองคนรวมกัน ใช่ค่ะ เรื่องนี้ถูกเปิดเผยหลังจากที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินนางรองที่บุรีรัมย์
เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ด ตำบลนางรอง อำเภอนางรองนะคะ
ไปตรวจสอบพร้อมกับร้อยตำรวจเอกณภัทรสุทธิธนากูล รองสารวัตรสอบสวนสภ.นางรอง
ไปถึงเนี่ย ไปดูในห้องน้ำ พบศพนายสมชายคงสอดทรัพย์วัย สี่สิบสอง ปี
สภาพสวมกางเกงขาสั้นสีกรมท่าไม่ได้สวมเสื้อเสียชีวิตในลักษณะศีรษะเนี่ย
จมอยู่ในถังน้ำพลาสติกที่สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
คนที่อยู่ในบ้านอีกหนึ่งคนก็คือแม่ของผู้เสียชีวิตนางขวนเทพเพ็งพนาวอายุหกสิบแปดปี
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าเดินเข้ามาในห้องน้ำ
เห็นลูกอยู่ในสภาพหัวปักจมอยู่ในถังแม่ตกใจมาก
พยายามยกลูกออกมาแล้วก็ตะโกนร้องเรียกให้คนมาช่วยแต่มันไม่ทันแล้วอะค่ะ
ลูกแม่คือเสียชีวิตไปแล้ว ทีนี้แม่เล่าย้อนให้ฟังวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
สองวันที่แล้วลูกไม่ยอมกินข้าวเลย
แม่ก็แม่ก็สังเกตนะว่าลูกดูอ่อนเพลียแม่พยายามป้อนข้าวให้
ลูกก็ไม่ยอมกิน ฟังแม่ขวยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะคะ
ลูกว่าเออแม่ก็กินข้าวสิว่ะเออแม่ไม่หิวหรอกเอาแม่ต้องกิน
เข้าห้องน้ำก็น่าจะเป็นลมใช่ไหม จ้ะ

ให้ลูกกินข้าวได้สามคำตัดกลางคำแรกจ้ะ
ลูกกินได้แค่สามคำกลัวแม่จะหิวแม่จะอยาก
ก็ลูกเลยยกให้แม่กินไง

ลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกชายคนเล็กนี่แหละ
ลูกสาวคนโตไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด

ส่วนลูกชายคนนี้ก็ไปทำงานต่างจังหวัดเหมือนกัน

ลูกชายประสบอุบัติเหตุจนเป็นอมภาษณ์

แม่ก็เลี้ยงดูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

อาศัยก็เบี้ยเลี้ยงคนชราแล้วก็เบี้ยพิการเบี้ยคนพิการของลูกชาย
สองคนเนี่ยได้เดือนละหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
เพราะว่าแม่ขนเองก็อายุเยอะแล้วนะคะ

ส่วนลูกชายเป็นอัมพาตก็ทำมาหากินอะไรไม่ได้เหมือนกัน
บาทจะพออะไรกับสองชีวิตนะคะ

คือช่วงที่ลำบากที่สุดของสองแม่ลูกเลย

ตัวเขากับลูกก็ต้องอดมื้อกินมื้อ
ลูกรู้ดีถึงไม่ยอมกินข้าว
อดเพื่อให้แม่ได้อิ่ม
เหมือนที่เนี่ยแม่บอกลูกกินข้าวสิทำไมไม่กิน

ลูกชายก็บอกไม่ได้แม่ต้องกิน
เนี่ยค่ะทีนี้วันเกิดเหตุที่มันน่าสะเทือนใจไปกว่านั้นก็คือ
เขากินข้าวแค่สามคำตั้งแต่ยี่สิบตุลาคมใช่ไหม

เพื่อนบ้านเอาข้าวสารมาให้แล้ว

ตั้งใจว่าวันนี้แม่ลูกสองคนได้กินข้าวอิ่มแน่
แบ่งส่วนหนึ่งไปใส่บาทพระด้วย
ปลุกลูกล้างหน้าแปลงฟัน
เห็นสภาพลูกชายคลานเข้าห้องน้ำคลานเข้าไปนะคะ

ก็กะว่าเออเดี๋ยวลูกล้างหน้าแปลงฟันอะไรเสร็จออกมากินข้าวกันอิ่มน้ำเลยแม่ลูก ครับ

ถ้าแม่จะเข้าไปตามว่าแบบเออข้าวเสร็จแล้วอะ
แต่ภาพที่แม่เห็นคือลูกหัวปักอยู่ในถังน้ำแล้วอะค่ะ
ที่ไม่ใช่อยู่ในละครหรือในภาพยนตร์นะคะ
น้องหนูฟังข่าวนี้แล้วเนี่ยคือฟังไว้ให้ดีนะ
บางคนเนี่ยพ่อแม่มีข้าวมีปลาให้กินนะกินหมดเหลือทิ้งเหลือคว่าง
คนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยฮะข้าวสารไม่พอกรอกหม้อเนี่ยเป็นอย่างนี้
คือมันไม่ใช่ว่ามีเงินซื้อมาแล้วจะกินหรือจะไม่กินหรือจะทิ้งคว่างยังไงก็ได้นะคะ
ทีนี้คนก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้หลากหลายมุมเหมือนกันนะ
นางสาวนรมนละมุนเพื่อนบ้านนะคะเขาก็บอกว่า
ผู้ตายรักแม่เป็นห่วงแม่มากรู้ว่าข้าวมีน้อย
กลัวแม่จะกินไม่อิ่มก็เลยไม่ยอมกินข้าว
ชาวบ้านอีกหลายคนก็ออกความเห็นกันบอกว่า
ลูกอาจจะตั้งใจก็ได้นะคือด้วยความที่เขาประสบอุบัติเหตุแล้วเป็นอมภาษณ์พิการ
เขาไม่อยากเป็นภาระของแม่หรือเปล่าก็เลยตัดสินใจกะว่า
ไม่ต้องกินก็ได้ ให้แม่อยู่ต่อให้แม่ได้กินต่อเขาไม่ต้องกินก็ได้ เล่าให้ฟังว่าลูกแกไม่กินข้าวมาสามวันนะจ๊ะแล้วก็แกก็ไม่ค่อยจะมีกินนะจ๊ะที่ลูกก็ไม่ค่อยกล้ากินก็ห่วงแม่ก็กลัวไม่ได้กิน
กลัวแม่ไม่ได้กินนะจ๊ะ ก็ที่นี่มันก็เลยไม่กินแม่มาซื้อขนมไปให้มาเช้านี่ว่าจะกินขนมก็ก็เลยจ่ายค่าตายก่อนในห้องน้ำ ยังไม่ทันได้กินเลยอะ เนี่ยยัง
ไม่ทันได้กินสักคำเลยมีข้าวอยู่เต็มหม้อแล้วเทียว
นายวรบดินรุ่งโรจน์ชัยกูลหัวหน้าหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินนางรองบอกว่า
หลังจากที่กู้ภัยเก็บศพแล้วเนี่ยนะคะแม่ขวนบอกกู้ภัยว่าไงรู้ไหม

เผาเลยนะเพราะแม่ไม่มีเงินทำศพ

คือ ฟังแล้วแบบ คือกู้ภัยเขาก็ไม่ไหวอะไม่ไหวที่นี่คือความรู้สึกเขาอะ
ครับโอ้โหมันทำไมชีวิตคนสองคนถึงได้ลำบากยากเข็นขนาดนี้
คือพูดตรงคุณรัชพร คือค่าทำศพก็ไม่ใช่ว่าจะถูกนะ
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในการทำงานศพเผาศพเนี่ย

เขาเลยบอกลูกชายบอกกู้ภัยเลยว่ายังไงเผาศพลูกชายเขาเลยแล้วกัน
ไม่มีเงินจริงกู้ภัยบอกว่า มันน่าจะมีงานจัดสวดอภิธรรมศพอะ
ประสานขอความร่วมมือกับตำรวจสพนังรองเลยค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกพักควัฒน์ธรรมดีผู้กำกับสพนางรอง
แล้วก็ตำรวจสพนังรองอีกหลายนายเลยนะคะ

บอกว่าไม่เป็นไรคุณแม่เดี๋ยวพวกผมเป็นตัวแทนเจ้าภาพสวดอภิษฐรรมศพที่วัดเสม็ดให้

รวมเงินกันมอบเงินช่วยเหลือบางส่วนให้แม่ขวนด้วย

คือเขาเห็นใจจริงจริงอะค่ะเพราะตอนนี้เท่ากับแม่เหลือตัวคนเดียวอะอืม
จะช่วยเหลือแม่ขวนเทพเพ็งพเนานะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลย จากกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินนางรอง หมายเลขขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า หรือถ้าอยากช่วยเหลือค่าทำศพ อยากช่วยเหลือในเรื่องของทุนทรัพย์เนี่ยนี่เลย เลขบัญชีนี้ค่ะครับครับ
ธนาคารออมสินสาขานางรองชื่อบัญชีนางสาวขวนเทพเพ็งพนาวนะคะ
ท่านผู้ชมเอาโทรศัพท์มือถือของท่านถ่ายภาพหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ

คือคุณสมชายเขาจะเสียชีวิตด้วยอะไรยังไงเนี่ยผมว่า ไม่ต้องหาคำตอบแล้วล่ะ

คือคุณแม่ขวนเนี่ยเขาใจนี่เขาแบบแย่แล้วนะหาทางช่วยเหลือกันดีกว่า

ว่าให้แม่ขวนอยู่อย่างสบายขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ